รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

วันนี้อยากว่ามาทำอะไรครับอาจารย์ จ้
เรียกอะไรกว่าเจ้าแต่มาวันเย็นล่ะลูก

ตั๊กกะแตนแล้วก็พี่ไอซ์สลันยูครับ
ช่วยคลายกระเดือกออกมาสักนิดนึงครับ

จ้องไว้เฮ็ดแนวดอ

ของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก

โจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

มอบสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้น้องแอลชนะไป

ถึงจะทำให้น้องแอนจี้เสียน้ำตาบ้าง

นักกีฬาก็สามารถสู้ต่อ

ในยกนี้ถึงคิวของน้องเพลง

ศึกคนใต้บ้านเดียวกัน
ใครจะอยู่ใครจะไปมาชมกันต่อครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า
เสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า เมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับใหม่แกะกล่องเลยจริงๆผมขอแนะนำคนเดียวนะครับคุณตั๊กแตนชลดาครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอโทษนะผมสองคนเป็นต้นแคคตัสกันเหรอเนี่ย เอ้ามากันจนชินแล้วนี่ อะไรต้องมาให้บอกครับ

รอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

ของพี่รุ่งสุริยานะครับ

แล้วก็เป็นเพลงที่ผมไปคว้าแชมป์ระดับประเทศ

โอ้โหบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับผม

สั่งได้สั่งแล้วนะครับของพี่ต่ายอรไทยนะครับ

ที่นี่เลือกเพลงนี้นะครับก็เพราะว่า
อยากเปลี่ยนแนวมาร้องเพลงอีสานมั่งแล้

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะมีเพื่อนสองคนนะคะ
ที่เป็นคนอีสานนะคะเขาก็ได้ช่วยติวให้อย่างดีเลยนะคะ

แซคเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วลุยไป
เย้
เราเหลือไปเห็นนะฮะว่าน้องน้ำเพชรลูก

แล้วชุดลิเกคุณ ไปกับโควิดหมดแล้วครับท่าน

จุดขายของในยกนี้ก็คือศึกเพลงลูกทุ่งเสียงหวานครับผม

รอบที่สามยกที่สี่เริ่ม
เป็นการกลับมาของเด็กใต้ทั้งคู่
ภูมิใจอะไรในภาคใต้ของเรา
ก็คือมีวัฒนธรรมหลายอย่างนะครับ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็สวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ

อย่างเช่น วัดเจดีไอ้ไข่ครับ
แล้วก็วัดพระบรมธาตุนครครับ

ถ้าเป็นทางใต้ของเราจริงแล้วเราอยากนำเสนออะไรลูก

โนราหนังตะลุงใช่ไหม นี่วัฒนธรรมท้องถิ่นเลยนะ ใช่ค่ะ

พากได้ตัวเดียวเอ้าก็ยังดียังพอพากได้
อะเอาเอ้ ยเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่แค่น้องสาวพี่ชายเขาอะ

เป็นเจ้าของคณะหนังตะลุงตัวน้อยนะครับ

หนูคลุกคลีกับหนังตะลุงมาตั้งแต่กี่ขวบ?

นี่เขาเก่งจนขนาดว่าเขาพากได้หมดแล้ว

เพลงหนึ่งมีประมาณสามสิบกว่าตัว

มีไหมขอดูหน่อยนะครับตัวอย่าง
แล้วก็เนี่ยที่เขาหาทุนเพื่อที่จะไปบูรณะนะครับ

คือการเรียนศาสตร์หนังตะลุงผมจะเพิ่งจะทราบเหมือนกันว่า
ต้องพากให้ได้ทุกตัวใช่ไหมลูก

ต่อไป อะเสียงเสียงพระสงฆ์เป็นยังไงครับอยากฟัง

จากกันนานี่จ้านี่ปลาส่งนะโยมนะ

อ่านางเอกมาแล้วครับ
สวัสดีนะคะพี่หอย

ชวนไปทานอาหารอะไรอย่างงี้หน่อยได้ไหม อ่า อ่าอ่า

ไปลูกพูดต่อไปเลยนะเดี๋ยวจะส่งให้เลยนะลูกนะแต่ละตัว
เออกับผมยิงใหญ่เกลียวนะ

สวัสดีทุกคนเลยพวกมีนายเกลรู้จักไว้กันนะ
ไหนแก้ว เฮ้ยคนทรง

ต่อส่งต่อ วันนี้นี่พี่น้องนะวันนี้ทุกคนเลยเละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเหมือนพระสงฆ์มา

กราบนมัสการกับท่านอาจารย์เออจงเลยอะโดนหน่อย
นี่วันนี้กรรมการนี่ใกล้มา
โอ้วันนี้จักไม่มากับแต่จักมา
ว่าอะไรก็ว่าวันนี้ตักไม่มาแต่ตักมา
ฮะ

ตักซิริพรนั้นไม่มามาแต่ตักกะแตนชลดา

เออพี่ไอ้ก็จำผมได้ไหมนี่ผมได้เด็กนี่พี่ไอ้
จำได้ที่เราเคยเจอกันที่นคร

นั้น ละครอะไร เออ
นครสวรรค์ เออ

อ้าวอยากพากตะแก้วเพชรอยากพากอะไร
หนูนุ้ยครับ หนูนุ้ยอะไปหยิบเลยลูก

ภูมิเป็นตัวอะไรลูก เป็นพระครับ เป็นพระ
ถนัดเป็นพระมากเลย เขาชอบพระมาก ชอบพระ

ไหนแก้ว นมัสการพระอาจารย์ครับ เอาไป เออขอโทษนะฮะ

กันนั้นสู้สองคน หนุ้ยหลับ หนุ้ยหนุ้ยตื่น เออ หลับแล้ว มี

เออช่วย

ลงมาชั้นหกเหรอครับ
สึกว่าจะคับคอ เออ ไปเถอะลูกกันนะไม่มีอะไรเร่งเลย กลับ ฮัลโหลพระอาจารย์บอกไปเถอะลูกไม่มีอะไรแรงแล้ว
ฝากหน่อยสิลูกฝากหนังตะลุงของบ้านเราหน่อย

ภาษาไทยนะครับทางช่องยูทูปนะครับ

หนังตะลุงทั้งสนุกและน่าอนุรักษ์

ที่ได้ร่วมดูแลมรดกทางวัฒนธรรมนี้นะครับ
ช่วงหน้าน้องเพลงเปิดศึกยกนี้ด้วยเพลงอีสาน
คนใต้ร้องเพลงอีสานจะทำได้ดีไหมนะ
มาชมกันต่อสักครู่เดียวครับ
แล้วบ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก แล้วชอบตอนที่เขาขยี้มากเลยนะ
ร้องเพลงหรือซักผ้าลูกขยี้ได้
สวัสดีค่ะ
จี้เฮาคิดถึกบ่เพลงเป็นคนใต้

คนนี้ไม่เบาเลยครับพี่ตั๊กกะแตนพี่ไอซ์และพี่หอย

สั่งได้สั่งแล้ว
ของพี่ตายอรไทย

จากน้องเพลง
ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา
จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้
ก็ฮู้ว่าอ้ายเคยตั๋วกัน
แล้วก็ยังจำฝังใจ
แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
จั่งสิลืมอ้ายได้สักที

ตัวใจว่าให้สาวฮัก
ตั้งใจว่าสิซังคักคักแต่กะเฮ็ด
บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้ว
บ่จ้องไว้เฮ็ดแนว
ดอกกายมา หลอกมาตัว
มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติเลย
สร้างบ่ได้
ที่ยังคิดถอดอายละ
ก็รู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย
แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
จั่งสิลืมอ้ายได้สักที
เทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้
สาวฮัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก
แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
สั่งได้สั่งแล้วบ่จ้องไว้เฮ็ดแนว
ดอกกายมา หลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสร้างบ่ได้
โอ้โอ้ ฮะโอ้โอ้ โอ้ยใจ นี่น้อ
สั่งได้สั่งแล้วบ่จ้องไว้เฮ็ดแนวด
กกายมา หลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้ว
แต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสร้างบ่ได้
บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสร้างบ่ได้
ได้ตังค์แล้วนะครับจากน้องเพลงนะครับ
เพลงลูกเอ้ยละเอียดละอออะไรขนาดนี้ลูกน่ารักน่าชังจริง

พอจับไมค์ได้ใส่เต็มเลย
แต่รู้สึกว่าอุ้ยมีมีแอบสะอึกน้ำลายอะไรนะ กลืนน้ำลาย ไม่ทัน น่ะ กลืนน้ำลายกลืน น้ำลาย จั่งสิลืมอ้ายได้สักที มาได้เทื่อนั้น

แล้วชอบตอนที่เขาขยี้มากเลยนะ
ร้องเพลงหรือซักผ้าลูกขยี้ได้ ขยี้อิลี
อะไรตรงนั้นนะลูกขอขอสดๆตรงนี้ได้ไหม
แต่ซังบ่ได้อีหลี

ถ้าสมมุติว่ามีมีปัญหาเรื่องการกลืนน้ำลายหรืออะไรอย่าง เงี้ยนะฮะ ค่ะ

จะถุยยังไงล่ะ
พี่หอย ใส่บ่ได้อีหลี
ต้องบอกเลยว่าน้องเพลงเป็นคนที่ร้องเพลงแล้ว
มีสมาธิอยู่กับเพลงแบบ

แล้วโดยเฉพาะตอนที่มีกลองอย่างเดียว
โอ้โหพิสูจน์ได้เลยว่าเสียงของเขาดีจริงๆ สัง
ในเรื่องของเนื้อเสียงบุคลิกภาพ
หรือว่าเรื่องของการร้องที่มันหวานเหลือเกิน
แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของประสบการณ์
ในแง่ของการร้องแล้วก็สื่อสารอารมณ์

บอกคนรักว่าถ้าฉันเกลียดเธอได้เนี่ยฉันเกลียดไปแล้ว

คือด้วยความที่ประสบการณ์เรายังเด็กอยู่ไง
เราอาจจะยังไม่ได้เล่าเรื่องได้ถึงจุดนั้น
แต่สิ่งดีที่มันมีติดตัวเรามาคือเสียงเราที่มันหวานเหลือเกิน
ทีนี้ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องที่พี่ตั๊กกะแตนบอก
ก็คือเรื่องของการร้องอะเวลาร้องอะเราต้องแบ่งลมดีๆ
แบ่งการหายใจดีๆ แล้วก็เขาเรียกขโมยจังหวะในการกลืนน้ำลายดีๆ
เพื่อที่เวลาเราร้องแล้วมันจะได้ไม่ไม่เกิดแผล
ประสบการณ์ล้วนๆเลยครับน้องเพลงฝากฝึกฝนเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับทั้งสามท่านนะฮะ พี่เพลงเก่งจังทีมเราจะตีเสมอได้ไหมเนี่ย ส่งคะแนนฝากความหวังไว้ที่พี่น้ำเพชรนะคะ สู้ๆนะครับน้ำเพชรตีเสมอให้ได้นะครับ น้องเพลงมีติวเตอร์ชั้นดีอย่างน้องอิดทำให้การร้องเพลงอีสานของน้องราบรื่น
ช่วงหน้าน้องน้ำเพชรคว้าสุดยอดเพลงประกวดมาสู้จะคว้าคะแนนให้ทีมได้หรือไม่ต้องมาชมกันครับสักครู่เดียว กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยังจบไม่สมบูรณ์ ตายโน้ต จบสมบูรณ์ต้องยังไงคะ

วอนพ่อตักศิลป์จากน้องน้ำเพชร
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น
สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
เกริกกองเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา
ประสบนิกรทั่วลา
ต่างก็มาขอพร
ธนบุรี ยังมีลูกหนี้คนหนึ่ง
เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง
หวังพึ่งจึงมาวาวอน
แฟนลูกนี่หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร
ตามหาทั่วตรอกซอกซอน
จากที่นอนไม่หวนมา
น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาด
ประกาศหวังพบน้องนาง
ขอนแก่นอุดร
เมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา
ถามข่าวพี่ป้าน้าอา
บอกไม่มาแล้วตั้งนาน
ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน
ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน
ห้องนอนคือสุสาน

ธนบุรีตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากศิลป์
ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน
ห้องนอนคือสุสาน

ย
พ่อตากศิลป์ครับจากน้องน้ำเพชรครับ
เป็นไงจ๊ะลูกสาวน้องเพลง

คือเขารู้ว่าลมเขาเหลืออยู่เท่าไหร่
และเขารู้ว่าเขาจะบริหารจัดการช่องไฟยังไง
พี่ไอซ์รอดูว่าจะลากยาวแค่ไหน

แล้วเขาปิดพอดีแล้วปล่อยให้ดนตรีมันเล่นไป

พี่ไอประทับใจเพลงนี้ครับ

ในการม้วนเสียงอะม้วนแบบหลาย ๆ ตลบหนูก็ม้วนได้อะ ห้องน
สารเรือนตา แต่ว่าพี่แตนไม่ค่อยอยากให้ลากลากช้ายาวๆ
บ่อยๆเพราะเดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยนะ มันเหมือนคนขี้เกียจร้องเพลงอะ แต่อย่างเมื่อกี้ถือว่าแบบ ใช่ใช่ อืม
เขาทำได้ดีเลยนะ ครับ ขอบคุณครับพี่ตั๊กแตนเอาสองคำชมแล้วนะลูก

ผมรู้สึกว่าไม่พอใจ ผมไม่พอใจเลย ทำไม
ไม่พอใจที่น้องเขาร้องเพลงนี้เหรอคะ ทำไม ไม่พอใจที่ผมเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่พอใจที่ที่มาเจอกันอะ แล้วผมพวกผมจะทำยังไงเนี่ย อันนั้นก็ดี อันนี้ก็มาก็ดีอะ
ยิ่งโน้ตสุดท้ายขออีกทีได้ไหม ตายอะ

ตายจริงๆ เอามาก่อนหน้านั้นก็ได้ลูก
คือสุสานเรือ
ตาย

ตายโน้ตสุดท้ายต้องปิดคำฮะด้วยคำว่า

คือสุสาน เรือนตาย

ขอบคุณทั้งสามท่านครับ
ร้องดีอะ โอ้ยลุ้น
พลังเสียงของน้องน้ำเพชรสะกดใจกรรมการได้อยู่หมัดแบบนี้
ทีมลูกครึ่งอีสานใต้ต้องมีวันกันบ้าง
ศึกนี้จะลงเอยอย่างไรต้องมาฟังผลกันครับ

ถือว่าเป็นมืออาชีพสุดยอดทั้งสองคนครับ

ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ

รอบที่สามยกที่สี่
ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ

การใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่านะครับเหลืออีกสองครั้งนะฮะ

ถ้าใครท่านหนึ่งท่านใดเห็นว่าสมควรใช้ใช้ได้เลยนะครับ

มีคะแนนสะสมเพิ่มมาอีกสองคะแนน
เป็นสิบสองคะแนน
ลูกครึ่งอีสานใต้ครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสองคะแนน

คุณผู้ชมครับร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยทั้งสองทีมด้วยนะครับ
หน้าต้องสนุกแน่เพราะว่าตอนนี้คะแนนมันมาเสมอกันแล้ว
ดูซิว่าจะสามารถดึงคะแนนจากคณะกรรมการแล้ว
ใช้สิทธิ์ยกกำลังได้หรือไม่
ในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องน้ำเพชรไม่ยอมปล่อยสองคะแนนในรอบนี้ให้น้องเพลง
ทำให้ตอนนี้ทีมสามแนวแจ๋วจริงตีเสมอมาได้สำเร็จเป็น สิบสองต่อสิบ

ฉลองให้กับชัยชนะในครั้งนี้นะครับ
ในที่สุดทีมพวกเราก็ตีเสมอขึ้นมาได้สุดยอด

และตอนนี้นะครับเด็กการแข่งขันนะครับ
เหลืออีกแค่หกยกเท่านั้นนะครับ

พบกับความน่ารักและมิตรภาพของเด็กๆได้ใน

เออ อุ้ย
ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
เขียนติดฟ้าห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
ลูกแม่ยังสู้ไหว